ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะรักสามเศร้าไม่น่าเชื่อนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่เนินมะปรางจังหวัดพิศนุโลก
มีชายหนุ่มคนหนึ่งอายุยี่สิบสี่ปีกลับจากกรุงเทพ
ไปถึงบ้านเกิดที่เนินมะปรางพิศนุโลก สุดท้ายถูกยิงเสียชีวิต
ก่อนจะถูกยิงเสียชีวิตเนี่ยคือพอเข้าไปถึงเนี่ยเขารู้ว่าเอ้า
แฟนเขาเนี่ยแฟนสาวเขาเนี่ยไม่กลับบ้านหลายวันแล้วนี่
สืบไปสืบมาไปเช่ารีสอร์ทอยู่กับเพื่อนผู้ชายคนนึง
เขาก็ตามไป พอตามไปถึงเนี่ยโดนยิงเสียชีวิตนะฮะ
คนที่ยิงเนี่ยไปมอบตัวนะครับบอกว่าทำไปเพราะป้องกันตัว
ผู้ตายจะเอามีดมาแทงเขาก่อน สรุปเนี่ยมันก็คือเรื่องของรักสามเศร้า
นะฮะผู้เสียชีวิตชื่อนายสวาพลโพขาวชื่อเล่นชื่อปอน
อายุยี่สิบสี่ปีนะครับท่านผู้ชมครับ เสียชีวิตอยู่หน้าห้องพัก
หมายเลขสิบสามในรีสอร์ทแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่หกบ้านนา
ตำบลเนินมปรางอำเภอเนินมปรางจังหวัดพิศนุโลก
เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้ นายสวาพลถูกยิงนะครับ
กระสุนเข้าเหนือชายโครงซ้ายหนึ่งนัด เฉียวหูขวาหนึ่งนัด
มีมีดพับยาวประมาณหกนิ้ว ตกอยู่ใกล้ๆศพของนายสวาพลด้วยนะครับ
ส่วนผู้ที่ก่อเหตุผู้ที่เป็นมือยิงนะครับชื่อนายวัฒนยูอูทอง
ชื่อเล่นชื่อป๊อปอายุยี่สิบเจ็ดปีนะฮะ
หลังจากก่อเหตุไม่กี่ชั่วโมงก็ไปมอบตัวที่สพเนินมะปรางนะครับ
พร้อมกับปืนที่ใช้ก่อเหตุเป็นปืนจุดสามแปดลูกโม่
นายวทันยูเนี่ยอ้างว่าทำไปเพราะป้องกันตัวนะฮะ
เพราะว่าผู้ตายจะเอามีดมาแทงเขาก่อนนะฮะนี่ผู้ต้องหากล่าวอ้างแบบนี้นะครับ
มามอบตัวเมื่อคืน วันนี้ตำรวจคุมตัวมาสอบสวนเพิ่มเติมนะครับ ค่ะ
แล้วก็พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ นี่ฮะ จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ย
นายวทันยูบอกว่า เขา ตัวของในปอนผู้ตายเนี่ยเขาเพิ่งกลับจากกรุงเทพ
เพื่อมาเยี่ยมครอบครัว พอกลับมาที่บ้านคนในครอบครัวนะฮะ
บอกว่าแฟนของเขาเนี่ยไม่กลับบ้านมาหลายวันแล้วนะ
ที่ตำรวจสอบสวนทราบมานะฮะ ตัวของนายสวาพลหรือว่านายปอนเขาก็ออกตามหา
จนทราบว่าแฟนเนี่ยไปเช่าห้องพักในรีสอร์ทที่เกิดเหตุอยู่
อยู่ที่ห้องหมายเลขเจ็ด อยู่กับ ในป๊อป แล้วก็มีเพื่อนผู้หญิงอีกสามคนนะฮะ
ตัวของในปอนผู้ตายก็ไปเคาะห้อง แล้วก็ถือมีดเนี่ยเข้าไปในห้อง
นายวัฒนยูหรือว่าในป๊อปก็เลยใช้ปืนยิงใส่ไปสามนัด
ก่อนที่ในปอนจะไปล้มฟุบอยู่ที่ด้านหน้าห้องคือห้องเกิดเหตุในห้องหมายเลขเจ็ด
แต่ไปล้มอยู่ที่ห้องหมายเลขสิบสามเป็นห้องฝั่งตรงข้าม
แล้วกลุ่มของมือยิงกับกลุ่มผู้หญิงที่อยู่กันเนี่ยรวมทั้งแฟนสาวของเขาด้วยเนี่ย
รวมสี่คนผู้หญิงนะกับมือยิงอีกคนนึงก็พากันขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
ก่อนที่นายวัฒนยูหรือว่าในป๊อปผู้ต้องหาจะมามอบตัว
นี่ฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับจากการสอบสวนเมื่อคืนนี้
ดูภาพวันนี้นะครับตำรวจคุมตัว นายวัฒนยูหรือว่าในป๊อป
ทำแผนที่ที่เกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากที่สอบสวนอยู่ทั้งคืนนะครับ
คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเราก็ไปติดตามคดีนี้อยู่
มีชาวบ้านมาสังเกตการณ์มาดูการทำแผนกันอยู่จำนวนนึง
ก็เริ่มต้นจากห้องหมายเลขเจ็ดก่อนที่เขาบอกว่ามาเปิดห้องอยู่กับเพื่อนๆผู้หญิงอีกสามคน หนึ่งในสามคือ แฟนของผู้ตาย
เขาบอกว่าผู้ตายเนี่ยมาเคาะประตูห้องบอกให้เปิดห้องแต่เขาจำได้ว่าคือเสียงของ ในปอน
เขาก็วิ่งไปหลบในห้องน้ำ นะคือทีแรกจะหาทางออกแต่มันไม่มีทางออก ก็เลยหลบอยู่ในห้องน้ำไม่มีทางออกด้วยก็เลยกลับมาในห้องอีกทีนึงแล้วไปหยิบปืนที่ซ่อนไว้ใต้ที่นอน แล้วยืนอยู่บนที่นอน
ผู้ต้องหาบอกว่าเล็งปืนที่ประตูไว้เลยล่ะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยลักษณะเหมือนกับในปอนเนี่ยพยายามจะพังประตูเข้ามาคิดว่าเข้ามาต้องมีเรื่องแน่
พอในปอนพังประตูเปิดประตูออกมาได้เนี่ย เขาก็เลยยิงขู่ไปหนึ่งนัดกระสุนเนี่ยมันโดนประตู แล้วในปอนเนี่ยยังปรีเข้ามาอยู่ยังไม่ยอมหยุด พุ่งเข้ามาพร้อมกับมีด
จะมาแทงเขาจะมาทำร้ายเขานี่ฮะเขาบอกเขายืนอย่างนี้เขาก็เลยยิงใส่ไปอีกสองนัดซึ่งตอนนั้นไม่รู้ว่ากระสุนเนี่ยไปเข้าตรงไหนบ้างเพราะไม่ได้มอง
หลังจากที่ยิงไปเนี่ย ผู้ตายก็วิ่งออกไปจากห้อง ไปขอความช่วยเหลือจากห้องหมายเลขสิบสามที่อยู่ฝั่งตรงข้าม ระยะห่างกันสักยี่สิบห้าเมตรแล้วก็ไปล้มฟุบอยู่ตรงนั้น ตัวเขาก็อาศัยจังหวะกระโดดนะ ข้ามรั้วบ้านที่เป็นรีสอร์ทเนี่ยไปขึ้นรถจักรยานค่ะ ยนต์แล้วขี่หลบหนีไป
ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาไปชี้จุดเส้นทางหลบหนีนะครับท่านผู้ชมครับ
หลังเกิดเหตุเนี่ยขี่จักรยานยนต์ออกจากรีสอร์ทไป
รีสอร์ทอยู่ในพื้นที่หมู่หกบ้านนานะครับ ผู้ต้องหาบอกว่า
ขี่รถกลับบ้านที่หมู่หกตำบลวังยางห่างกันยี่สิบกิโลเมตร
สุดท้ายตัดสินใจให้ญาติญาติเนี่ยพามามอบตัวนี่ฮะตำรวจใช้เวลาทำแผนอยู่ยี่สิบนาทีนะครับ
ระหว่างทำแผนภรรยาของผู้ต้องหาซึ่งมีลูกด้วยกันคนหนึ่งนะฮะ
ลูกเพิ่งขวบครึ่งอะ ก็มาดูการทำแผนด้วย
ภรรยาก็ทำใจไม่ได้นะฮะ
ภรรยานี่ฮะเสื้อดำเนี่ยครับ
ก็มีญาติญาติเนี่ยมาโอบกอดอยู่นะฮะ
มูลเหตุจูงใจเนี่ยตัวของผู้ต้องหาบอกว่าเขากับผู้ตาย
แค่แต่ว่ามีเรื่องกันมาตลอดนะครับเพราะว่าตัวเขาไปคบกับ
อดีตแฟนของผู้ตายที่ชื่อว่าหนึ่งนะ เชื่อว่า ในปอนผู้ตายเนี่ยคงจะมาทวงแฟนคืนนะครับ
เขายืนยันว่าที่เขายิงไปเขาไม่ได้หวังจะเอาชีวิตนะครับแต่ทำไปเพื่อป้องกันตัว
ก็อยากฝากบอกไปยังครอบครัวของในปอนว่าเขานี่ก็เสียใจไม่ได้อยากให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ถ้าไม่เห็นว่าถือมีดอยู่ในมือเนี่ยเขาก็คงไม่ยิง
เข้ามาแล้วไม่งั้นผมก็ยิงทะลุประตูไปแล้ว
นี่เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะครับท่านผู้ชมครับ เจ้าของรีสอร์ทนะครับ
บอกว่าขณะเกิดเหตุเขานอนดูทีวีอยู่ในห้องที่อยู่ทางเข้ารีสอร์ทนะครับได้ยินเสียงปืนดังสามนัดนะลูกสาว
ก็ตะโกนบอกมีคนถูกยิงเขาก็ออกมาดูขณะนั้นเห็นกลุ่มผู้ต้องหาสามสี่คนเนี่ย
ขี่จักรยานยนต์สวนออกไป ส่วนผู้ตายตอนนั้นยังนอนบาดเจ็บสาหัสอยู่นะฮะ
อยู่ที่ห้องฝั่งตรงข้ามกับห้องเกิดเหตุหายใจรวยลิน
เขาก็เดินไปถามว่าไหวไหมผู้ตายบอกไหวไหว
แต่หลังจากนั้นแค่สิบวินาทีครับ สำลักเลือดออกมา แล้วก็เสียชีวิตเลย
ตัวเขาก็ไม่รู้ว่ากลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยมาเปิดห้องมาจัดปาร์ตี้มาเสพยาหรือมาทำอะไรกัน
เพราะกลุ่มของผู้ก่อเหตุกับผู้หญิงคนที่ชื่อหนึ่ง
เขามาเปิดห้องพักที่นี่เดือนหนึ่งก็สองสามครั้ง
ทีแรกก็มากันแค่สองคนนะก่อนที่จะมีเพื่อนเนี่ยตามมาอีกนะ
เคยเตือนไปหลายครั้งแล้วแต่ก็ไม่เคยเห็นว่าเขามีเสพยาอะไรนะ
ก็เห็นว่ามาสังสรรค์ตามปกติ นี่คือผู้ที่เสียชีวิตนะครับ
ภาพขวามือนะฮะ ที่ ถูกยิงเสียชีวิตเมื่อคืนนี้
ยังครับยังหายใจอยู่ แต่ก็เราก็เดินมาดูโหจะรอดเลย
น่าจะโดนอยู่แถวแถวแถวเนี้ยแต่เขาก็มาได้ไกลขนาดนั้น
เขาก็เก่งนะ เคยมาครับ คนนี้นะเคยมาแต่เขาก็จะมาอาทิตย์นึง
เขาก็จะหายไปอาทิตย์สองอาทิตย์เขาก็จะมากัน
มายังไงคะมาเป็นกลุ่มมาอะไร ทีแรกเขาจะมาแค่สองคนแล้วเสร็จจะมีเพื่อนตามมาทีหลัง
สองคนผู้ชาย ผู้ชายกับผู้หญิง
เสียงปืนดังปั้งปั้งสามที อ่า แล้วพี่เขยก็บอกว่าเฮ้ยสงสัยเขายิงกันก็เลยมาดู
แต่พอมาถึงมองถึงรั้วมาก็ขาดใจแล้วกลัวกลัว กลัวยังไงเพราะว่ามันไม่เคยมียิงกันตายอย่างนี้
ที่นี่อ่าเพิ่งครั้งแรก คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านเกิดของในปอนผู้ตายนะคะ
ทางครอบครัวเตรียมจัดพิธีรดน้ำศพ
และสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นเวลาสามวันแล้วก็จะจัดพิธีชาปนกิจศพในวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามพฤษภาคมนี้
ครอบครัวบอกแบบนี้ค่ะครอบครัวไม่เชื่อนะคะไม่เชื่อคำให้การของผู้ก่อเหตุ
ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตมองว่านี่มันเป็นลักษณะของการลวงไปฆ่าหรือเปล่า
เพราะว่าก่อนเกิดเหตุสองสามวันนะคะมีคนเห็นในป๊อปเอาสร้อยคอทองคำไปขาย
เพื่อเอาเงินไปซื้อปืนและซื้อกระสุนเหมือนกับเตรียมเอาไว้
แล้วตอนนั้นนะคะผู้ตายก็ทำงานที่ชนบุรีกลับมาเยี่ยมบ้านที่พิศนุโลก
ก็คือต้องการจะชวนนางสาวหนึ่งแฟนสาวที่อยู่กินกันมา เจ็ดแปด ปีไปทำงานด้วยกัน
แต่ว่านางสาวหนึ่งขอเวลาไปเคลียร์กับผู้ก่อเหตุก่อนสุดท้ายกลายเป็นต้องมาจบชีวิตแบบนี้นะคะ
ทั้งทั้งที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้จะถึงวันเกิดอายุครบ ยี่สิบสี่ ปีอะค่ะ
อย่างนี้คือเขาถ้าเขาเนี่ยไม่วางแผนไว้ทำไมต้องขายทองซื้อล่วงหน้า
แต่เมื่อสองปีก่อนนะคะในป๊อปมาติดพันกับนางสาวหนึ่ง
ซึ่งเป็นแฟนของในปอนคบหากันมาเจ็ดแปดปี ครับ
เคยขอให้เลิกคบกับในป๊อปหลายรอบแต่ไม่ยอมเลิก
ก่อนเกิดเหตุสองวันในปอนจะมารับไปทำงานที่ชนบุรี
นางเสาหนึ่งบอกว่าไปก็ได้แต่ขอไปเอาโทรศัพท์มือถือคืนป๊อปก่อน
แล้วก็หายไปเลยปอนก็เลยตามไปตามไปที่รีสอร์ท
นอกจากนี้นะคะพี่สาวของปอนให้นักข่าวดูเป็นข้อความแชทนะคะ
ที่น้องชายส่งไปให้ดูอะค่ะน้องระบุข้อความว่าเหมือนกับรู้เรื่อง
นางสาวหนึ่งไปอยู่กับในป๊อปยืนยันว่าก็รักและให้โอกาสแหละ
ไม่อยากเสียคนที่รักไปแล้วก็จะพาไปทำงานด้วย
และก่อนหน้านี้ก็ส่งข้อความไปขอโทษในป๊อปที่เข้าใจผิด
เพื่อรักษาความสัมพันธ์พี่น้องเอาไว้แล้วก็ไม่อยากจะเลิกกับตัวฝ่ายหญิงด้วยนะคะ
ถ้าหากว่าทางในป๊อปจะมาขอขมาก็คงไม่มีประโยชน์อะไรแล้วล่ะค่ะ หนูคิดว่าน้องหนูโดนหลอกไปฆ่า
เพราะว่าก่อนอันนี้คุณคุยอะไรกัน แล้วน้องหนูขอโทษแล้วคุณไม่พอใจอีกเหรอ มันผิดเหรอที่มันจะห่วงเมียมันถูกไหมพี่เป็นพี่พี่รู้สึกยังไงอะพี่เป็นพี่สาวหนูอยู่ดีพี่มาเอาผัวหนูอะมันก็ต้องรู้สึกบ้างไหมถูกไหมเจ็บของมันไหมอืมผู้หญิงก็ทำเกินไปขอเข้ามาแล้วมัน
มันได้อะไรพี่เพื่ออะไรทำขนาดนั้นมันก็เป็นน้องอะมันรักมึงแค่ไหนอะมันเคยทำร้ายมึงสักครั้งไหมมีแต่มึงทำร้ายมันเมียมันไปกี่ครั้งแล้วอะมันเจ็บแค่ไหนอะถ้ามันคิดจะฆ่ามันฆ่าไปนานแล้วพี่
อันนี้มันคงทนไม่ไหวมันก็อยากได้เมียมันคืน
มันก็ยังส่งไปบอกพี่ก็ทำกับปอนเกินหนูมีแชทด้วยพี่
ส่วนนางสาวแม็กซ์ภรรยาของผู้ต้องหาก็บอกว่าครอบครัวของคนตายว่าจะไม่ทนแล้วนะคะ
ที่สามีไปอยู่กับนางสาวหนึ่งตัวเองก็ยอมแล้วแต่ก็ขอให้ปอนใจเย็น
จะทำอะไรก็ได้ขออย่าให้ถึงตายเพราะว่าไม่อยากให้ลูกกำพาพ่อ
ส่วนทางด้านคดีตำรวจก็แจ้งข้อหาในป๊อปหรือว่านายวัฒนยูสามข้อหา
ฆ่าผู้อื่นพาอาวุธปืนและยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรนะคะ
ส่วนเรื่องของยาเสพติดจากการตรวจสอบของทางตำรวจพิสูจน์หลักฐานนะคะ
เจออุปกรณ์เสพยาเสพติดนะคะส่วนผลตรวจปัสสาวะในป๊อปผู้ต้องหาแล้วก็ผู้หญิงในห้องสามคน
คือหนึ่งฝ้ายปุ้ย ก็มีสารเสพติดในร่างกายค่ะอยู่ระหว่างการขยายผลนะคะ
ว่าจะเป็นการมั่วสุมเสพยาเสพติดกันหรือเปล่ามีการจำหน่ายยาเสพติดกันด้วยไหมนะคะ
ถ้ามีก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มนะคะแต่ว่าตัวในป๊อปผู้ต้องหาเนี่ยค่ะจากการตรวจสอบประวัติเนี่ยนะคะ
เคยถูกจับคดียาเสพติดห้าครั้งในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
ส่วนตัวฝ่ายหญิงก็ตำรวจสอบปากคำแล้วก็ส่งตัวไปโครงการฟื้นฟูผู้เสพยาเสพติด
ที่โรงพยาบาลเนินมะปรางค่ะ
นี่เป็นช่วงเวลาที่ ศพของนายสวาพลหรือว่าปอนเนี่ยถูกส่งมาถึงที่บ้านพักนะฮะ
พี่สาวรอรับศพอยู่ก็ร้องไห้แล้วครับท่านผู้ชมครับ
แม่ก็ร้องไห้เหมือนกันร้องไห้แทบขาดใจ
พี่สาวเนี่ยร้องไห้อยู่ที่หน้าบ้านเนี่ยฮะเดินตามศพน้องชายเนี่ย
ส่วนแม่เนี่ยต้องใช้เสาเต็นต์พิงแล้วก็กอดเอาไว้เลยนะครับ

ตอนที่อาบน้ำศพเปลี่ยนเสื้อผ้า ก่อนจะบรรจุในโรงเย็นเนี่ย
นางสำรวยผู้เป็นแม่เนี่ย ได้แต่พร่ำบอก ให้ลูกชายเนี่ยไปดี

แล้วก็ร้องไห้ตลอดเวลานะครับ
แม่นี่เอามือไปลูบที่รูปภาพหน้าศพลูกนะครับ
แล้วบอกกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่าภาพนี้ปอนเคยบอกกับแม่ไว้
บอกถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเขาให้ใช้ภาพนี้นะ
เพราะเป็นภาพที่เขาเนี่ยบอกกับแม่ว่าให้สู้
นี่ฮะ ที่คุณแม่ให้คุณวิมลวันผู้สื่อข่าวของเราดู
นางสำรวยได้ร้องขอความเป็นธรรมให้กับลูกชายนะครับ
หลังจากที่เห็นใบชนะสูตรพลิกศพพบว่า เสียชีวิตจากบาดแผลกระสุนที่ทรวงอก
ทั้งที่ลูกชายเนี่ยสภาพศพ กระสุนเนี่ยถูกยิงเข้ากลางศีรษะแล้วก็ชายโครงด้านขวา
ค่ะ ส่งเขาไปสู่สุขติให้เขานอนหลับให้สบาย

เมียเขาก็หนีหนีอย่างเดียวเขาก็ตามตามอย่างเดียว
เขารักเมียเขามากกะไม่ตรงเลย
เราอาบน้ำเห็นหลายคนว่าจุดหนึ่งที่กลางกระบานจุดหนึ่งที่ที่ข้างใช่ไหมแล้วก็ที่หมู
แล้วทำไมบอกว่ามีสองจุดทำไมไม่ตรงกับใบ

แต่ว่าญาติของผู้ตายเนี่ยเขามองว่าเรื่องการที่จะบอกว่าทำไปเพื่อป้องกันตัวมันใช่หรือเปล่า
เขาอยากขอความเป็นธรรมด้วยเพราะในที่เกิดเหตุผู้ตายเขาไปคนเดียว
เขาก็ไม่มีสิทธิ์จะมาชี้แจงอะไร
แล้วมันเป็นลักษณะของการ บุกไปพังประตูห้องเขาแล้วฝั่งนั้นบอกป้องกันตัว
หรือลวงไปฆ่ากันแน่อันนี้ที่พี่สาวหรือว่าคุณแม่ของผู้ตายเขาอยากขอความเป็นธรรม
ใช่ค่ะคือทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตเขาก็ติดใจสงสัยในประเด็นนี้นะคะ
เดี๋ยวยังไงตำรวจก็ต้องขยายผลเพิ่มเพื่อให้สิ้นสงสัยด้วย